เราว่ากันด้วยเรื่องของลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่ง รัฐบาลเออ

กรณีนี้ก่อนละกันคุณก่อนจะไปถึงเรื่องของพีช
เรื่องนี้ก่อนค่ะเรื่องลูกเขยวัยสิบห้าปี
ที่เคยไปแจ้งความบอกว่าเนี่ยเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งเมษายนถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ
งวดที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเลขที่ซื้อคือ สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สาม
แล้วก็ได้รางวัลเอาหวยเอาลอตเตอรี่ไปฝากกับแม่ยาย
ปรากฏว่าแม่ยายยักยอกทรัพย์ไป

แต่ว่าล่าสุดความคืบหน้าในเรื่องนี้เมื่อวานค่ะ

ตกเป็นจำเลยสังคมมานานห้าเดือน
ตราหน้าว่าเอาหวยลูกเขยไป

แม่ยายเลยเอาเอกสารนี่มา
ค่ะมาร้องทุกข์กับทางกองปราบ

ไม่อยากถูกตกเป็นจำเลยสังคมแบบนี้

แล้วทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

แม่ยายคือนางมานิดเต็มปักศรีนะคะ

มาร้องกับพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการตำรวจ

เรียนพนักท่านผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม
พลตำรวจตรีมัยตรีชิมเฉิดนะฮะ
หอบเอกสารมาเสร็จแล้วก็ได้เข้ามาเจอ
ใช่ค่ะบอกว่าอยากให้ดำเนินคดี
กับลูกเขยเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปี
เพราะว่าลูกเขยไปแจ้งความเท็จ
เนื่องจากลูกเขยไปกล่าวหาว่าแม่ยายคือนางมานิด
ยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

ฝากกับแม่ยายไว้แม่ยายไปขึ้นรางวัลสิบสองล้านบาท
กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อย
ทีนี้ค่ะทนายรณรงค์ก็บอกบอกว่านางมานิดเนี่ยถูกลูกเขยกล่าวหานะ
ลูกเขยเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สพหนองหงจังหวัดบุรีรัมย์ที่หนึ่งละ
แล้วก็ไปแจ้งที่สพห้วยแถลงที่โคราชอีกที่หนึ่ง
ให้ดำเนินคดีข้อหาคือยักยอกทรัพย์

ลูกเขยเนี่ยยังไปยื่นฟ้องต่อสารจังหวัดนางรองที่จังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะทำไมลูกเขยวัยสิบห้าถึงกล้าไปแบบนี้
เพราะว่าแม่ของลูกเขยเนี่ยช่วยหมดเลยดำเนินการให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้ต่อมาค่ะศาลก็มีการยกฟ้องในชั้นไต่สวน
คือสารให้เหตุผลว่าลอตเตอรี่ชุดที่๑๔
ที่ลูกเขยอ้างว่าถูกรางวัลงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย
จากการตรวจสอบแล้วไม่พบว่านางมานิด
นำลอตเตอรี่มาขึ้นรางวัล
แล้วทางลูกเขยเนี่ยตอนฟ้องระบุไว้ด้วยนะ
คือเขาไปซื้อมากับแฟนสาวแฟนสาวคือลูกสาวนางมานิดนี่แหละค่ะ
ที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยไม่ได้มีการเซ็นชื่อสลักหลังเอาไว้เลย
รวมถึงคนที่นำลอตเตอรี่มาขึ้นเงินเนี่ยมีคนขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วคนที่มาขึ้นเงินไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางมานิด
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวของนางมานิดแม้แต่น้อย อืม อ้าว

เดี๋ยวไปฟังทนายรณรงค์พูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
พิสูจน์ไม่ได้ว่าหวยรางวัลที่หนึ่งมีอยู่จริง
นี่ประเด็นสำคัญเลยพิสูจน์ไม่ได้เพราะเขากล่าวอ้าง
เขาแจ้งไว้ในบันทึกประจำวันว่าเขาสลักหลังไว้ในงวดนั้น
ปรากฏว่าเราก็ไปขอกับกองสลากมา

มีคนเอาขึ้นแต่มันไม่ใช่ชื่อเขา
ไม่ใช่ป้าแล้วก็ไม่ใช่ใครในครอบครัวไปเซ็นเลย
นี่แหละนางมานิดก็ยืนยันนะ
บอกว่าฉันไม่เคยรับฝากลอตเตอรี่รางวัลที่๑
ตามที่ลูกเขยบอกเลยไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ
แต่ยอมรับว่าเคยมีปัญหากับลูกเขยกัน
เพราะว่าเคยบอกให้ลูกเขยมาสู่ขอ
ลูกสาวของนางมานิดวัยสิบสี่ปีให้มาสู่ขอกันตามประเพณี
แต่ว่าลูกเขยก็ยังไม่มาประวิงเวลามาตลอด
ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่ง
ของการมาฟ้องร้องในครั้งนี้
แล้วหลังจากที่เป็นคดีความมานะคุณผู้ชม
เพราะว่าเหตุการณ์ที่บอกก็คือ๑เมษายน
นางมานิดบอกว่าโอ้โหสังคมมองเธอแปลก
เครียดกับเรื่องนี้มาสี่ซาห้าเดือน
ท้ายที่สุดแล้วพิสูจน์ความจริงได้
สารยกฟ้องได้เธอก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้น
แล้วก็ถามด้วยนะบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ย
คุณมานิดเนี่ยโกรธไหมโกรธลูกสาวไหม
คือเธอก็บอกว่าก็ไม่ได้โกรธนะ

แต่เสียใจที่ทั้งลูกสาวลูกเขยทำไมทำกับฉันแบบนี้
แต่คงจะไม่เอาความไม่ฟ้องกลับหรอกค่ะ
เพราะว่าลูกสาวก็สิบสี่ปีลูกเขยอายุสิบห้าปี
เดี๋ยวอาจจะไปไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ
แล้วที่คิดว่าทั้งคู่ทำไปอาจจะเป็นความคึกขนอง

ที่แม่บอกให้ฝั่งครอบครัวของผู้ชายมาสู่ขอตามประเพณีหลายครั้ง

แต่แม่บอกก็อยากเตือนสตินะให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้

ไม่ได้เอามาให้ไม่ได้เอามาฝากเลยไม่เห็น

ก็มีบ้างบอกเขามาจบมาแต่งนะ

แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะคะลูกสาววัยสิบสี่ปีเนี่ย
ก็ไปอยู่กับลูกเขยวัยสิบห้าปีตั้งแต่ก่อนมีเรื่อง
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะแม่ลูก
ซึ่งพนักงานสอบสวนกองปราบปรามก็ได้รับเรื่องเอาไว้นะคะ
แล้วก็มีการสอบปากคำนางมานิด
เพื่อนำมาประกอบกับพยานหลักฐานที่ผู้เสียหายนำมามอบให้
ก่อนที่จะส่งผู้บังคับบัญชาพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
ทีนี้ก็ต้องสืบสวนสอบสวนสอบสวนแล้วก็พิสูจน์ต่อไปนะฮะ
ลอตเตอรี่สองใบมีจริงหรือเปล่านะครับ